มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับกลับมาคุยเรื่องธนบัตรกันต่อนะครับ

ที่ควรจะต้องแบบเป็นใบแรกของเราเลยเนี่ย ถ้าถามนะครับก็คือว่าเราควรจะเริ่มสะสมจากรุ่นที่เก้านะครับ

และยังพอที่จะหาแบงค์ในสภาพดีได้
จนวันนี้เนี่ยรุ่นที่เท่าไหร่แล้วขอขอถามนี้ก่อน

วันนี้รุ่นที่สิบหกแล้วแต่เราควรจะเก็บตั้งแต่รุ่นที่เก้าลงมา

ถูกไหมฮะเป็นแบบ แรกๆกันนะเริ่มเริ่ม ใช่ครับ

แล้วจะรู้ได้ไงรุ่นที่เก้ารุ่นที่สิบหกรุ่นที่เจ็ดอะไรเขามีบอกไหม อ่าจ
จริงปกติเราจะมีแคตาล็อกอยู่นะครับ
แคตตาล็อกเนี่ยก็คือจะบอกได้ว่าคือ รุ่นไหนนะครับ
อยู่ตรงไหนมีราคาเท่าไหร่บ้าง
จำนวนพิมพ์เท่าไหร่มีลายเซ็นใครนะครับ
โอเคอะอันไหนฮะที่ไป รุ่นรุ่น
รุ่นนี้นะครับคือจะเป็นรุ่นที่เก้านะครับ อืม
ชุดหนึ่งก็อาจจะอยู่ประมาณราคาตลาดสัก สามพัน บวกลบ

นี่สร้างขึ้นตั้งแต่ใช้ในปีพศอะไรถึงอะไรฮะ เอ่อ
ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงใกล้เคียง สองพันห้าร้อย นะครับ

แต่รุ่นนี้มดดำรู้สึกว่ามดดำเกิดมาใช้ทันรุ่นที่สองเนี่ย
รุ่นที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นที่พิมพ์ในประเทศไทยนะครับรุ่นนี้นะครับ
ก็ตัวรุ่นนี้เนี่ยแบงค์ห้าร้อยเนี่ยผมยังได้ทันใช้

ไม่เพราะหมดในในช่วงผมเกิดพอดี

แสดงว่าเราสังเกตได้อย่างนะว่า ธนบัตรเริ่มสูงขึ้นมีมูลค่าสูง

ใช่เพราะว่าค่าเงินค่าเงินเนี่ยซื้อของได้น้อยลงทำให้ราคาธนบัตรต้องขยับสูงขึ้น
ทุกวันนี้เราถ้าสมมติเราจะเริ่มเก็บสะสมจะเริ่มไปหาได้ที่ไหนฮะ เออเรา
ปกติเนี่ยนักสะสมเนี่ยนะครับ
เนี่ยก็จะมีอยู่ที่เป็นตามร้านค้าก็จะมี

จะมีที่จตุจักรแล้วก็ไปรษณีย์กลางอะไรพวกนี้

ทีละท่านเลยดีไหมฮะ เชิญครับคุณม้าก่อน

ต้อ งมี ต้องหา ต้องมี Serious ต้องมีนะฮะเป็นเป็น
ถ้าคนนั้นไม่มีก็ไม่ครบก็คือใบนี้ฮะ

สิบบาท แบบเก้า

และลายเซ็นจอมพลปกับ

เป็น เป็นหมวดหมู่ว่า
เนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกหมวดหมู่

หมายความว่ามาจากคำว่า

แล้วก็ใช้หมายเลขแดง

นี้ประมาณเท่าไหร่ครับใบนี้ ใบนี้

คือถ้าถ้าเป็นเป็นเลขอื่นจะไม่มีสำหรับปลอม
มีหรือสักกี่ใบฮะตอนนี้
ตอนนี้เท่าที่อยู่ในมือนักสะสมก็น้อยมากครับ
เหลือน้อย กี่พันใบ อ๋อหลักร้อย น่าจะเหลือแค่หลักร้อยครับ

แสนเอาไปเลยวันนี้ มี

คือใบนี้ที่จริงแล้วมันแพงเนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่มีคือไม่ครบ

คุณจะไม่มีครบลายเซ็นครบรุ่น

จริงๆตัวอื่นในรุ่นเดียวกันมีหายากเหมือนกัน

รู้สึกว่า เราจะเป็นนักสะสม

ที่พบน้อยครับ

รุ่นแรกที่มีในประเทศไทย

ก็คือก็คือเมื่อกี้ที่ที่พูดถึงเนี่ยแหละ ที่พิมพ์เสียใช่

ที่ว่าพินที่พม่าแล้วมาเรือล่มเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ

ใช่ เป็นธนบัตรดอกอ่าโอเคธนบัตรดอกจันที่บอกกันนะครับ

หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้หายากมาก
สุดแต่สภาพนี้
หาไม่ได้ นะครับ อืม

เคยมีคนขอซื้อนะครับ
ผมเรียกไว้สองแสนห้า ขายไม่ขาย ผมเรียกไว้ให้เขารู้ว่าเราไม่ขาย

พอสองแสน ห้า ยัง หรอกไม่กล้าซื้อหรอก
แล้วถ้าเกิดเอาราคาตามท้องตลาดล่ะฮะ

ยังมีเรื่องราวของธนบัตรมงคล

และเป็นเลขมงคลที่หายากที่สุด

นะครับ คือเลขตองนี่คือจะเป็นเลขเดียว ยังยังไงฮะเอามาไหม
กัน ทั้งหมดนะครับ เป็นเลขเดียวกันทั้งหมด นี่คือเลขตองนะครับ
ตองไม่ใช่ตองแค่สามตัวนะผู้ชม ตองคือต้องต้องหมดนะ คำว่าตองเดี๋ยวคนที่เขาจะตองเนี่ยคือสามแต่ไม่ใช่นะ ตองคือตองหมดใช่ครับ
คือต้องเป็นเลขที่เหมือนกันทั้งหมดน่ะ กี่หลักกี่หลักต้อง เหมือนกัน ใช่ครับรับครับ คุณรับซื้อไหมคุณรับซื้อตอนนี้ราคาเลขตองสูงสุดๆที่คุณเคยซื้อมาเท่าไหร่ ถ้าเลข
ตองสูงสุดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องตองเบิ้ลหมวดด้วยนะครับ
ก็ส่วนต่ำเนี่ยน่าจะสัก สามสี่ หมื่น

ต่ำสุดนะ รู้แล้วแต่มูลค่าของธนบัตรด้วยฮะ

ถ้ามูลค่ามูลค่าธนบัตรจำนวนพิมพ์ของลายเซ็นรัฐมนตรี
คือเกี่ยวทุกอย่างคือคนที่เล่นเลขตองเนี่ย
จะเล่นลึกละคราวนี้คนที่เล่นลึกเนี่ย
ทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องหมดไม่ว่าจะสภาพแบงค์นะครับ
ลายเซ็นรัฐมนตรีเลขจะเป็นตองหนึ่งตองเก้านะครับ
ราคาจะไม่เท่ากันทุกอย่าง รายละเอียด คือต้องครบหมด อืม อืม
ราคา ถึงจะออกมาเป็นใบนั้นๆ อืมอืม
มันจะเป็นเลขเฉพาะใบเฉพาะเลย
ถ้า อ่อนกว่าเลขตองนิดนึง
ก็คือน่าจะเป็นพวกธนบัตรเลขสวยนะครับ

ก็จะเป็นเลขที่เกือบจะตองแล้ว
ใช่ครับเกือบจะตอง นะครับ เกือบจะตอง สาม สามสามสี่
แล้วก็มันจะมี เลขที่เป็นเลขหมวดนะครับ
ใช่ครับก็จะเลขหมวดนี่ก็จะสำคัญเหมือนกัน

ถ้าเป็นหนึ่งหมดเลย ก็ เป็นหลักแสน โอ้โหก็ แพง เลย

มีใบไหนหลักล้านบ้างไหมมีถีบมาถึงบ้างยัง เอ่อ
ถ้าเป็นของรัชกาลที่เก้าตอนนี้น่าจะเป็นพวกธนบัตรตัวอย่าง

มีเป็นหลักล้านถ้าทำประตูยาง

คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้พิมพ์ออกใช้จริงอะไรพวกนี้ครับ
ถ้าความนิยมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ

คือถ้าก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ยคือ

ก้าวหน้าก้าวหลังคือในในในลักษณะของคนที่สะสมธนบัตรเนี่ย

แล้ว เรียกว่าเลขกระจกเหรอฮะเป็นยังไง
คำว่าเลขกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ
ที่เห็นเนี่ย ธนบัตรเนี่ย เลข ครึ่งซ้ายกับครึ่งขวาเนี่ย
จะเป็นเลขที่สะท้อนกันเป็นมิลเลอร์
อย่างเช่น สี่ สี่ สี่ แล้วก็มีแปดขั้นกลางแล้วก็เป็นสี่ สี่ สี่หลัง

หรือเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็สาม สอง หนึ่งก็ถือว่าเป็นเลขกระจก นะครับ
นี่คือธนบัตรคือที่ใช้แลกเปลี่ยนในแต่ละวัน
แต่สิ่งหนึ่งที่นักเก็บธนบัตรจะเก็บกันก็คือธนบัตรที่ระลึก

หมายความว่าเป็นธนบัตรที่ออกในวาระต่างๆที่สำคัญนะครับ

ใบนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก

ช่วงก่อนหน้านี้ประมาณห้าพัน

พรรษา ราชินี แต่เพิ่งทำไม่กี่ปีนี้เอง

เป็นธนบัตรรุ่นแรกที่เป็นแนวตั้ง

ประเทศไทยนะครับ

ใบนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ร้อย บาท
ผมซื้อต่อได้ไหม

นะ นี่ก็คือธนบัตรในวาระ

ครับผมครับในช่วงที่รัชสมัยของพระองค์ท่าน ครับ

มีความหมายอะไรกับทั้งคู่

คือเรามองเห็นปั๊บ

เหมือนกับพวกที่เขาสะสมงานศิลปะ

เป็นเหมือนกับพูดง่ายเหมือนนักล่าสมบัติ
ครับ อย่างนั้นเลย ฮะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ มันมีความสุข

คือผมจะมองหลายแง่มุมนะครับ

ทำให้เราเป็นคนละเอียดนะครับ
เรา ดูธนบัตรเนี่ย

ศึกษาหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ

แล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ
อย่างของที่พี่ม้าเมื่อกี้

แล้วก็เรื่องของการ

ราคามูลค่ามันจะสูงขึ้นเรื่อย
นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่
ทำให้ฝึกตัวเรานะครับ

ต้องบอกเลยครับความรู้เรื่องธนบัตรเนี่ย
ครั้งหนึ่ง คุณม้ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าครับผม

เพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังจะ
เปิดพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่ง

ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วนะครับ

ก็เป็นมาเป็นประธาน เสด็จประธาน เสด็จ ครับ

ผมก็เข้าไป
ถวายคำบรรยายในห้องเรียนกษาปนะครับ ครับ

ซึ่งผมจดใน จดไว้ ไว้ไดอารี่ไว้นะฮะ อ๋อนี่จดเป็นบันทึกไว้เลย

ถามถึงเหรียญครึ่งสตางค์ ซึ่งก็ได้อธิบายอธิบายว่าสมัยก่อนที่ราคา ของเนี่ยมันแค่หนึ่งสตางค์ อืม
แต่ว่ามันไม่ควรจะถึงหนึ่งสตางค์แต่ว่าเราไม่มีเหรียญที่ต่ำกว่านั้น
ก็ทำเหรียญครึ่งสตางค์มาใช้ของที่เคยจ่ายหนึ่งสตางค์ก็เหลือครึ่งเดียวครับ ข้อสามก็ทรงดำริว่าเมืองไทยเนี่ยทันสมัยกับอังกฤษนะเพราะ ว่าเปลี่ยนจากหน่วย หน่วยอัธนิยมซึ่งมีช่างตำลึงบาทสลึงเฟืองมาเป็นหน่วยบาทกับสตางค์นะฮะซึ่งเป็นหน่วยหน่วยทศนิยมก่อนอังกฤษถึงเจ็ดสิบเอครับ อะข้อสามครับ อืม็ดปี
ครับผมอะก็ไปฮะข้อที่สี่ครับ ครับ ข้อที่สี่ทรงตรัสถามเรื่องสตังรูนะท่านท่าน รัชกาลที่
เคยเห็น เราบอกถ้าถ้าเอาเงินสตางค์รูมาผลิตขึ้นมาใช้ใหม่

ข้อที่ห้าทรงตรัสถามว่าปี้นะฮะคือในในห้องห้องจัดแสดงมีมีปี้โรงบ่อนนะฮะซึ่งทำด้วยกระเบื้อง เคลือบนะ
มันเป็นเหมือนกับ ชิป เป็นเหมือนกับ ชิป ท่านในหลวงท่านท่านตรัสว่าเหมือนกับชิปที่อยู่ใน ในบ่อนคาสิโน ซึ่งท่านท่านเวลาท่านท่านฟังเนี่ยท่านจะเปรียบเทียบมองในในใน ให้เห็นภาพรอบๆด้วยฮะ ให้เห็นภาพ
ข้อที่หกครับ ทรงดำริว่าได้ความรู้มากนะครับ แล้วก็ขอบใจที่ถวายคำอธิบายนะครับ
ข้อที่เจ็ดสมเด็จ ท่านเสด็จพระราชดำเนินอยู่ข้างๆแล้วก็ท่านยิ้มนะฮะทำให้การถวายรายงานมีบรรยากาศ
ที่ตอนแรกที่เขาผมเข้าสภาแรงงานเนี่ยเกรง ฮะเกรงมาก แต่ ปรากฏว่าพอ ต่อมา ในหลวงท่าน ท่าน ตามเกร็ง ครับ
แล้วก็ท่านมีความปฏิสัม
พัน ทรงเป็นกันเองและ สมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ยิ้มอยู่ข้างทรงเป็นกันเองครับ
ทำให้เรารู้สึกว่า ราบรื่นการบรรยากาศดีมากขึ้นเลยฮะครับ แล้ว ราบรื่น ครับผม ฮะข้อแปดครับ
ข้อแปดเนี่ยทรงดำริว่าครุเรือนเงินนั่นก็คือหน่วยช่างตะลึงบาทสลึงเฟืองของไทยเนี่ย
ทำให้ คิดเงินบัญชีจำนวนหลายๆจำนวนได้ได้ยาก
นะครับต่อไป เครื่องจักรนะฮะเครื่องจักรผลิตเงินเหรียญชุดแรกของไทยครับผมข้อ เก้าครับ
ท่าน ตัดถามนะครับว่าตอนนี้อยู่อยู่ที่ไหน ปรากฏว่า ไม่มีหาไม่เจอ ตอนนี้อยู่ไหน
ครับเพราะว่าเขาไม่ได้รักษาหรือว่าสูญหายไปเพราะว่ามันเป็นเครื่องเครื่องจักรเล็กๆนะฮะครับ
ข้อสิบนะฮะสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ถึงสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย สยามยังยังส่งเครื่องรับบรรณาการไปที่ประเทศจีนท่าน
พระองค์ท่านสนใจนะเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยจีนมีมาตั้งสมัย
ทัยสมัยโบราณตั้งแต่ก่อน มานานแล้ว
เพิ่งจะมาหยุดสมัยรัชกาลที่ห้าท่านท่านก็สนใจฮะ
แล้วก็ เอ่อสิบ สุดท้ายที่จดเอาไว้
ข้อสิบเอ็ดก็คือท่านถามว่าเครื่องจักรชุดแรกของไทยเนี่ยอยู่ที่ไหน
ซึ่งซึ่งผมไม่สามารถตอบได้เพราะว่า
ทางธนารักษ์เขาไม่ได้จัดแสดงหรือว่าไม่ไม่ทราบอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้ที่ของกรมธนารักษ์ที่ จัดแสดงไว้จะเป็นเครื่องจักรสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วฮะ ครับผม ครับผม
ขอโทษนะพี่ม้าในวันนั้นเนี่ยพระองค์ท่านใช้เวลาอยู่กับพี่ม้านานไหม
ต้องใช้ต้องบอกว่า ท่านถามเราตอบท่านถามเราตอบได้
จนท่านไม่มีคำถามที่จะถามอะไรแล้วเนี่ยครับ
ท่านถึงได้ได้ขอไปท่านเสด็จไปห้องต่อไป
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที ใช้เวลานานมาก สี่สิบนาที ที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
นั้นต้องบอกว่าผมผมรู้สึกภูมิใจมากว่า ท่าน ได้ให้ความรู้
แล้วก็ท่านท่านมีส่วนร่วมกันตลอดเวลาแล้วก็ ให้ให้เห็นถึงพระชีวัตรอันงดงามของท่าน
ที่ที่สนใจในสิ่งที่เราเราให้คำอธิบาย
ต้องบอกต้องขอบคุณธนาคารประเทศไทยที่ให้โอกาสในวันนั้น

อย่างที่ทั้งสองท่านได้บอกนะฮะ
ธนบัตรทุกใบ เล่าเรื่องราวในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ทุกอย่างเหตุการณ์มีเกิดขึ้นในทุกช่วงทุกตอน
นับว่าพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน

ทุกคนก็คงยังจะจำนามพระไทย ตลอดไป
จริงๆครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับพี่ม้าและพี่กบ

คุณครูสนองบำรุงราษฎร์
ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ก็ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใด
นะไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้
แต่ตอนนี้ปวงไทยให้เศร้าโศก
เหมือนหนึ่งโลกพังทลายไทยสิ้น หวัง
สวรรค์นำพ่อรับไม่กลับวัง
จำพอสั่งสอนไว้ ให้ทำมาเฮอ เดียว